กับเรื่องที่เกิดขึ้นค่ะ ของภู กับภู เดี๋ยวค่อยถามกันเอ่
หอมจะไล่ไปเท่าที่ที่ไล่ได้
ด้วยความที่เรื่องที่เกิดขึ้นมันมีเรื่องของคดีความที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็คดีความเรายังไม่ได้ถูกตัดสินสิ้นสุด
ฉะนั้นมันไม่สามารถลง detail ลึกได้
เอาเป็นเรื่องของคดีความก่อนเลยว่า
เราเกิดปัญหาทางด้านธุรกิจกัน
แล้วก็คดีของการฟ้องร้องที่เรายื่นฟ้องร้องเขาไปเนี่ยมันประมาณปีที่แล้ว
แล้วบอกเลยว่าในเรื่องของการฟ้องร้องเป็นเส้นทางสุดท้ายที่เราเลือกจริง
เราพยายามเหลือเกินที่ไม่อยากเห็นภาพนี้เกิดขึ้นนะคะ
ในวันที่เราตัดสินใจร่วมทำธุรกิจกัน
เราคุยกันแล้วว่าเราไม่อยากเห็นภาพนี้
เราไม่อยากเห็นภาพของการฟ้องร้องหนึ่ง
เราไม่อยากเห็นภาพของการสัมภาษณ์ สื่อ แล้ววางบอมใส่ กันโอ้โหเสียงเบามากเลยนะฮะเอาอย่างนี้ครับทีม
กลายเป็นว่าวันนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นหมดเลย
แม้กระทั่งตัวหอมเองที่ ที่มันน่าจะเบากว่านี้ก็ ไม่นะคะ มัน เอาละครับวันนี้นะ ครับเดี๋ยวเรายัง จะมีศิลปินอีก หลาย
มันเริ่มจากการที่ ที่เราตั้งแต่เราเราร่วมงานกันแล้วก็
คือการ ทำธุรกิจ ขนาดเนี้ยเรา จะมีหนังสือ สัญญากัน อยู่แล้ว ส่ง ท้ายกันแต่ฝากเอาไว้ด้วยนะ ฮะกับเนส กาแฟ เบรน

แล้วก็สัญญาทั้งหมดอะน้องเป็นคนเขียน

ใจเราเราอยากได้ได้น้อง เป็นพรี เซนเตอร์ตอนนั้น เข้มนุ่ม
แต่ว่าเราก็ให้ทางเลือกน้องว่า
น้องอยากจะเป็นพรีเซนเตอร์หรืออยากเป็นบอส

เราให้น้องร่างสัญญาเลย

แล้วนะวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
พอมันมีอะไรที่มันผิดสัญญา

แต่หอมจะบอกพูดพูดในในมุมของบริษัทว่า
กว่าที่เราจะเลือกเลือกฟ้องร้องเนี่ย

ฉบับที่หนึ่งเป็นการบอกว่า
กลับมาทำงานนะมันยังมีสัญญาระหว่างกัน

พอล้มปุ๊บณตอนนั้นเจ้าของไม่มีสิทธิ์สละเรือ
เพราะยิ่งถ้า เจ้าของ แบรนด์ อะสละ เรือ นะครับ เดี๋ยวเราจะ ได้ฟัง สดๆกันนะฮะ

น้องกลับมาทำงานนะ

กลับมาทำงานนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งแต่ละฉบับอะ
แต่ละฉบับมัน ใช้เวลาห่าง กัน ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ส่งเสียง ต้อนรับนนทนนท์

จนกระทั่งฉบับที่สามหอมบอกเลยมันเหมือนฟางเส้นสุดท้ายจริง
เพราะว่าตัวแทนเราก็ไม่ไหวแล้ว
บริษัทเราต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้น

มันเหมือนกับ เขาถอนตัว

ณวันนี้บริษัทเราคือผู้ถูกกระทำ

การฟ้องร้องจึงเป็นสิ่งที่ตามมา

ผลประโยชน์มันน่าจะประมาณนี้

เพราะว่าตลาดออนไลน์มันล้ม
มันไม่ใช่สิ่งที่เรา control ได้

ก็รู้สึกแย่ที่เกิดภาพแบบนี้เกิดขึ้น
เหตุผลคือที่เราฟ้องของเขาคือเขาไม่มา
งานตามสัญญาหรือว่ายังไงครับ

การไม่ได้ให้ความร่วมมือในฐานะเจ้าของแบรนด์

เวลาที่มีปัญหาแล้วเขาต้องมาออกหน้าคนเดียว

ต้องออกรับหน้าคนเดียวแทนที่จะเป็นเจ้าของออกมา

แล้วหน้าที่น้องไม่ใช่แค่ตอบคำถามสื่อ

ที่วันนี้แบรนด์เราเจ๊ง ยืนยันว่าที่แต่เซ็น

เป็น เจ้าของเหมือนกันไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ น้องเป็นเจ้า

ว่าเขาว่าเราอะเอาชื่อเสียงเขามาอย่างเดียว มันเหมือนบริษัทอะหลอกลวง
หลอกลวงประชาชนว่า แค่เอาชื่อเข้ามาเหรอ
เขาไม่ใช่เป็นเจ้าของจริงๆแต่น้องเป็นเจ้าของจริงๆ
ตรงนี้หอมยืนยัน มีตัวน้องก็พูดเองว่าน้องเป็นเจ้าของ คือมีสัญญาทุกอย่าง
ทุกคลิปทุกการเปิดตัวเขาคือเจ้าของ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่โยงกันไป
ในออนไลน์เป็นยังไงหอม ล่าสุดก็มีเหมือนว่าหอมไปว่า เป็น อะไร เออ เอาเอาเอาเรื่องมะตูมก่อนแล้วกัน
ทีละ อะเรื่องมะตูมก่อนครับเป็นยังไงบ้าง มะตูมอะกับน้อง
เขาเขาเป็นคนที่ทำงานกับปูมาโดยตลอด เดี๋ยวก่อนเจ็บคอ
มะตูมกับปูต้องทำงานร่วมกัน เพราะเพราะว่าเขา อารมณ์พอกัน
มีมะตูมดีลกับเขาได้คนเดียว

คือ โอ้ย เออ เดี๋ยวก่อน ขอน้ำหน่อยค่ะขอน้ำหน่อย

มะตูมอะดีลกับเขาโดยตลอด แล้วถ้า
ถ้าเขาขึ้นมะตูมขึ้นถ้าเขาด่ามะตูมด่า
ถ้าเขาเหวี่ยงมะตูมเหวี่ยงฉะนั้นมะตูมคือคนที่ทำงานเขาโดยตรง
พอเขาสัมภาษณ์แบบนี้ปุ๊บอะ แน่นอนว่าเอฟเฟคมันตีกลับมาทางนี้
เพราะคนเข้าใจผิด แล้ว
แล้วเขาก็จะโดนตัวแทนเหมือนกัน เพราะตัวแทนก็จะตีกลับไปหาเขาเหมือนกัน อ่า
มันก็เลยทำให้ความเคยชินที่แบบพอเขา พอเขาสัมภาษณ์แบบนี้ปุ๊บ
มะตูมก็ขึ้น มะตูมก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งเลย อ่า

ขอโทษค่ะ คือ มะตูมส่วนหนึ่งรู้สึกผิด

มะตูมเคยโทรมาแล้ววันที่เราวันที่เราแตกหักทะเลาะกันนี่แหละ
มะตูมโทรมาแล้วก็ร้องไห้ว่าขอโทษนะที่แบบพาเขาเข้ามา
เราบอกเลยว่าไม่เป็นไรมะตูมถ้าย้อนเวลากลับไปได้พี่ก็อยากร่วมงานกับเขา
เพราะณวันนั้นเขาคือคนที่เหมาะสมจริงๆแล้วถ้าย้อนเวลากลับไปได้
เราคงคุยกันดีกว่านี้หอมจะ พยายามไม่ให้เกิดเรื่องถึงการฟ้องร้องอย่างถึงวันนี้

คือก่อนหน้านี้เอาจริง ส่วนตัวหอมไม่ได้มีอะไร
แต่พอหลังจากฟังสัมภาษณ์เอาตรงๆหอมยอมรับว่าหอมมีอารมณ์ขึ้นจริง ๆ มัน
มันรู้สึก ช็อก ฝั่งของเจมส์จิ ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่รู้รู้สึกอะไรแต่โอเคหอมรู้สึกไม่ดี

ทุกอย่างมันลงมาทางนี้ ซึ่งโอเค น้องเขาไลน์มา

จริงวันนี้มันเป็นเรื่องของเรากับเขาแหละ ไม่รบกวนเวลาทุกคนมากนะครับ

แล้วก็ไม่ได้อยากบอกให้คนนอกรับรู้อะไรมากมาย

ซึ่งมะตูมก็จะบอกเขาว่าทำไมไม่คุยกันหลังบ้าน
เรื่องแบบนี้มันไม่ควรเอามาออกสื่อ แล้วก็รวมถึงพี่บี้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงนะครับช่างภาพร้องเลยดีกว่านะครับก่อนจะมีคน น้องขอกินเหล้าขาวก่อน กองกลุ่มอีดอกนมขึ้น เกิดกัน อีดอกมันเสียงดังมาก แต่พูดเบาๆได้ไหมล่ะ ไม่ไม่ไม่แต่ น้องรีบน้องรีบ ไม่มันดังอยู่แล้ว เออเดี๋ยวเข้าเรื่องเรื่องของเธอเลยก็ได้ในเฟซบุ๊กอะ อะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะต่อเรื่องใน Facebook แล้วกันที่มันมีข่าวมาว่าเหมือนกับ

ไลน์มาหามะตูมว่าอยากจบ แต่ทนายเราก็บอกว่าทนายฝั่งเขาบอกไม่ไกล่เกลี่ยอัน นี้หอมก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงคุณยังไงแต่สุดท้ายหอมอยากจะบอกว่าณวันนี้ ถ้าทุกอย่างมันเป็นเรื่อง อ้าว จะยังไงกันแน่

ดำเนินตามขั้นตอน ดารา ควร ไม่ควรมีภาพนี้แล้วแม้กระ

เนื่องจากว่ามะตูมยังรู้สึกว่ามันมีประโยคที่ อะไรก็ตาม
น้องอยากให้เราคุยผ่านทนาย
แต่เรารู้สึกว่าโอเคถ้าเรื่องคดีความเราคุยผ่านทนายกันอยู่แล้ว
แต่เรื่องของใจความจริงใจที่ให้แก่กันมันไม่ต้องผ่านทนาย
น้องโทรมาเลย วันวันที่เราร่วมธุรกิจกันเรามีสี่คน
คุยได้ พี่ว่าพวกพี่แมนพอ มีอะไรคุยกันสุดท้ายแล้ววงการ มันต้องไป เออ
เราไม่รู้ว่าวันวันหนึ่งเราอาจจะร่วมงานอีกเราอาจจะร่วมธุรกิจกันเราอาจจะเจอกันอะไรอีก
เพราะว่าอย่างประโยคที่เขาก็บอกว่าสงสารตัวแทนแล้วเราทำแบบธุรกิจตัวแทนอย่างเงี้ยแล้วแบบกลัวจะกระทบ ธุรกิจ อื่นๆของ เราไหมมี ผลกระทบไหม กับธุรกิจเรา
มาง่ายมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย

การทำธุรกิจเรายังมีดาราอีกหลายคน
ที่เขาทำธุรกิจทำกันแบบจริงจัง
แล้วธุรกิจอะวันนี้น้องไม่ทำ

บางคนใช้อาชีพออนไลน์เป็นอาชีพจริงๆ

ขอความเห็นใจตัวแทนตรงนี้อยากให้มองภาพธุรกิจออน
ว่าบางคนเขาใช้เลี้ยงลูกเลี้ยงญาติ
เลี้ยงพี่น้องมันเป็นมันเป็นอาชีพของเขาอะค่ะ

ขึ้นอีกยากขึ้นอีกอะไรเงี้ย ไปด่าเขา
ไปถล่มกันแหลก ตัวแทนก็จะก็จะงัดมา
แต่ก่อนบอสปูเคยพูดอะไรบ้าง

ฉะนั้นการมีไฟของน้องมันก็เลยให้ความหวังตัว
ยอดขายยังไงบ้างอะคะมันตกฮวบเลยไหมอะ ยอด
ขายมันตกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะ

แต่มันเหมือนมันกำลังจะฟื้น

แล้ว แล้วก็ ตัว

สุดท้ายที่หอมอยากให้เรื่องนี้มันจบเออลงเอยกันยังไง คุยกัน
คุยกันเลย ใช่ ถ้าเกิดเขาเข้ามาคุยพร้อมพร้อมจะคุยกับ เขา แต่